คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าใครที่เคยไปอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ก็จะพบว่าภูมิประเทศของอำเภอหาดใหญ่มีลักษณะเป็นแอ่งกระทะ
เพราะฉะนั้นในอดีตที่ผ่านมาในแต่ละปีก็จะเกิดน้ำท่วมหนัก
เพราะว่าต้องรองรับน้ำจากหลากหลายทิศทาง
ก่อนที่จะระบายลงสู่ทะเลสาบสงขลา
แต่ว่าหน่วยราชการในพื้นที่ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปฏิบัติใช้นะคะ
ทำให้ตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
น้ำไม่ท่วมหนักอีกแล้ว ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ ค่ะ
เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด น้ำท่วมหนักเมืองหาดใหญ่ครับ
ท่วมมากเลยฮะท่วมมหาศาล สูญเสียเศรษฐกิจประมาณ สองหมื่น กว่าล้าน
ท่วมอยู่ท่วม ประมาณสักเกือบหนึ่งเมตรกว่าๆเกือบสองเมตรนะครับ
รถเนี่ยท่วมระเนระนาดนะฮะ
เรื่องนี้เนี่ย ความทราบถึง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เกิดน้ำท่วมสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนทรัพย์สินของประชาชน
และย่านธุรกิจกว่า สองหมื่น ล้านบาท
เมื่อความทราบถึงใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า
ถึงความทุกข์ยากจากมหาอุทกภัยของชาวหาดใหญ่
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปในพื้นที่
และมีพระราชดำริให้สร้างคลองระบายน้ำรอหนึ่ง
ซึ่งช่วยผันน้ำออกจากคลองระบายน้ำอู่ตะเภา
ไม่ให้ไหลเข้าท่วมตัวเมืองหาดใหญ่
คลองระบายน้ำรอหนึ่งถูกสร้างเมื่อปี สองพัน

รองรับน้ำได้ สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตร
ขณะที่คลองระบายน้ำอุตภาวรับน้ำได้ห้าร้อยลูกบาศก์เมตร
ตั้งแต่คลองระบายน้ำรอหนึ่งใช้งานมาได้สิบปีแล้ว
น้ำไม่ท่วมขังในตัวเมืองหาดใหญ่
แต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ฝนตกหนัก
ปริมาณน้ำมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตร
เกินทั้งสองคลองจะรับได้
แต่เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมาเนี่ย
ทุกๆปีนะครับ ที่หาดใหญ่ตอนนี้น้ำฝนจะตกในระดับนี้ครับแต่ไม่ท่วม
เนื่องจากว่าคลองนี้ช่วยบรรเทาสิ่งต่างๆให้กับคนหาดใหญ่นะฮะ
เพราะนั้นเป็นโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คนหาดใหญ่ทุกคนรับทราบครับ รับทราบว่านี่เป็นพระราชดำริของท่าน
ถ้าถามคนหาดใหญ่ที่ไหนที่เป็นพื้นที่ทางเดิมก็รู้ว่า
ที่เราพ้นจากภาวะน้ำท่วมเนี่ยก็เกิดจากเหตุนี้ครับ
เทศบาลนครหาดใหญ่จึงน้อมนำแนวพระราชดำริ
ตามรอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้วยการขยายคลองระบายน้ำรอหนึ่งให้กว้างขึ้น
เพื่อรองรับปริมาณน้ำฝนเพิ่มเป็น เก้าร้อย ลูกบาศก์เมตร
เพื่อแก้ไขปัญหาหากฝนตกหนักเกินกว่าปกติ

ท่านมองโลกได้ไกลมากมองไปถึงยี่สิบปีข้างหน้า
ซึ่งซึ่งซึ่งเราเราอาจจะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้พวกเราทุกคนเนี่ยนะน้อมรับ
แล้วก็ศึกษาต่อนะครับว่า
สิ่งที่ท่านเคยสอนในอดีตนั้นพูดอะไรไว้บ้าง
ทำอะไรไว้บ้างในสิ่งต่างๆเหล่านี้
ในปัจจุบันบ้านเมืองเราเนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือ
เราต้องพยายามยับยั้งนะฮะยับยั้งเรื่องสิ่งแวดล้อม
เมืองไทยเป็นเมืองที่น่าอยู่มาก
อยู่ในสุวรรณภูมิที่ดี
ไม่เหมือนเวียดนามที่พายุเข้าตลอดเวลา
ไม่เหมือนไต้หวันที่ทุกอย่างตลอดเวลา
แต่ถ้าเราไม่ ไม่ไม่เข้าใจแนวโน้มการรักษาสิ่งแวดล้อม
ตามพระราชดำริเนี่ยเมืองไทยอาจจะเดือดร้อนในอนาคตนะครับ
สายพระเนตรอันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

ให้กับประสบกรณิกรตลอดมา
และเทศบาลนครหาดใหญ่ได้น้อมนำแนวทางตามรอยพระบาท
เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมตัวเมืองเศรษฐกิจ
ได้ตามพระราชประสงค์ของพระองค์